ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะฮะ
คนร้ายเข้าไปปล้นชิงทองจากร้านทองนะครับชื่อว่าร้านทองแม่ทองภูล
คือประมาณทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นี่ฮะถ้าในร้านเนี่ยมากันสองใช่
แต่ตำรวจบอกว่าต้องมีคนอื่นอยู่อีกอย่างน้อยก็ต้องประมาณสักสี่ห้าคน
มาถึงนะครับก็ใช้ปืนนะครับขู่พนักงานในร้านนะฮะแล้วก็กวาดทองรูปภัณฑ์ไปทั้งหมดเนี่ย
รวมแล้วน้ำหนักทองคำนะครับสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะฮะมูลค่ากว่าสิบล้านนะฮะ
หลังจากได้ทองแล้วก็หนีออกไปทางด้านหลังของห้าง ขี่รถจักรยานยนต์ไปนะครับ
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าคนร้ายสองคนที่มาก่อเหตุนะฮะ
แต่ตำรวจบอกว่าต้องมีอีกทั้งหมดเนี่ยน่าจะสักห้าคนในการลงมือร่วมกันตามจุดต่าง
วันนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปแกะรอยของคนร้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าไปเจอรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ถูกจอดทิ้งเอาไว้ในป่าใกล้เขียงเนื้อบ้านศรีฐานตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝง
แล้วก็ยึดมาไว้ที่สพเมืองขอนแก่น
ซึ่งจากการตรวจสอบก็ได้รับการยืนยันว่านี่เป็นรถที่จักรยานรถจักรยานยนต์ที่คนร้าย ใช้ในการมาปล้นทองไปนะครับ
คาดว่าพอก่อเหตุแล้วขี่หลบหนีมาก็เอามาจอดทิ้งไว้ในป่า
แล้วก็เปลี่ยนไปขึ้นรถนะฮะที่เป็นรถยนต์
หมายเลขทะเบียนบอยไม้ลอลิงหกสองหนึ่งสามอุดรธานี
ขับเข้าพื้นที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
เพื่อเอาทองที่ปล้นมาได้ไปตระเวนขาย
นี่ฮะมีภาพตามจุดต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ภาพนี้จะเป็นภาพวงจรปิดจับภาพผู้ชายสองคน
หนึ่งในคนร้ายสวมเสื้อเชิดสีฟ้านะฮะแขนยาวนะครับ
นำบางอย่างลักษณะเหมือนกับรองเท้าไปทิ้งลงถังขยะ
แล้วผู้ชายอีกคนนึงสวมเสื้อเชิดสีฟ้ากางเกงขายาวก็เดินมา
แล้วก็พากันไปขึ้นรถกระบะนะครับขับออกไปจากจุดนี้
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าจากขอนแก่นเนี่ยเชื่อว่าไปถึงชัยภูมิ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามกับพนักงานร้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
ใน ช่วงที่คนร้ายเข้ามาปล้นทองนะครับ นางสาวนาฏนภาทองศาสตร์หรือว่าน้องส้มนะ
ถ้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย น้องจะใส่เสื้อสีเหลือง ในคลิปวงจรปิด
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเธอบอกว่าขณะนั้นยืนขายทองอยู่
เนี่ยฮะเสื้อสีเหลืองเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่ครับน้องส้มบอกว่ายืนขายทองในร้านอยู่
คนร้ายสองคนเข้ามาในร้านแล้วก็ยกปืนขึ้นมาแล้วพูดเลยว่าอย่าขัดขืน
พนักงานคนอื่นแล้วก็ลูกค้าก็แตกตื่นวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เหลือน้องส้มคนเดียว เธอยืนนิ่งเลยคนร้ายก็กวาดทองด้านหลังเนี่ย
ใช่มันเอาปืนขู่ด้วยไงบอกอย่าขัดขืน น้องก็ไม่กล้าขยับเลยนะ
คนหนึ่งก็ขู่อีกคนก็เข้าไปหลังเคาน์เตอร์กวาดใหญ่เลยฮะ
ดีนะน้องเขามีสติอะยืนนิ่งนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ต้องอย่าไปขัดขืนมัน
คนร้ายก็หยิบเอาทองไปแล้วยังบอกให้เธอช่วยหยิบทองใส่กระเป๋าด้วย
เธอก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ยืนเกร็งทำอะไรไม่ถูก
แล้วได้ยินเสียงคนร้ายคุยกันแบบสำเนียงเหมือนกับเป็นภาษาถิ่นทางอีสาน
แต่มันก็จะออกเหน่อหน่อยโดยบอกว่าให้หยิบทองเส้นใหญ่
ที่คนคนร้ายมันตะโกนคุยกันอะนะหลังจากนั้นคนร้ายก็ออกจากร้านไป
โดยทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือค่อยพากันเดินลงบันไดเลื่อนไป
มีพยานในห้างบอกว่าคนร้ายสองคนก่อนหน้านี้นะครับก่อนจะมาปล้นทองเนี่ยนะ
คือความจริงถ้าไม่ถึงสามเนี่ยค่อยจี้ชิงทองแต่ตำรวจบอกว่าประมาณสี่ห้าคน
รวมกันเป็นไอ้แก๊งนี้มันต้องปล้นทองมีสองคนนี้ที่มาในร้านเนี่ย
ไปนั่งอยู่ในศูนย์อาหารฝั่งตรงข้ามร้านทองก่อนเพื่อดูลาดเหล่านั่งอยู่หลายชั่วโมงด้วย
พอถึงเวลาประมาณทุ่มครึ่งตามเวลาในกล้องวงจรปิดก็เข้ามาปล้นทองที่ร้านนี้
แจ้งมาว่า นั่งอยู่ที่ศูนย์อาหารอะประมาณครึ่ง
วันได้ก่อนที่จะเข้ามาเหมือนดูลาดเรามาแล้วทั้งวันว่าเออจบจังหวะกับร้านหนูมีแต่ผู้หญิงด้วย

โหดีนะน้องเขามีสติจริงนะเขาก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะ

ช่วงเย็นตำรวจเขาลงพื้นที่ไปที่สวนป่ายางพาราในตำบลบ้านดอนจังหวัดชายภูมิ
หลังจากจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุปล้นร้านทองได้แล้วสองคน
ซึ่งก็คือนายสุพศเพชรรังศรีเป็นชาวชายภูมิ
และนายไพรวัญยาบัณฑิตเป็นชาวอุดรธานี
พร้อมทางรถกระบะที่ผู้ร่วมขบวนการนำทองรูปภัณฑ์ที่ปล้นได้ไปตระเวนขายค่ะ
ในอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
เอาทองคำรูปภัณฑ์ไปขายน้ำหนักห้าบาทนะคะได้เงินมาเก้าหมื่นบาท
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบในหายค่ะมีทองอยู่จริงจริงเนี่ย
โอ้โห อ่า เต็มหายเลยนะคะ แต่ยังไม่ได้ชั่งนะว่าทองที่เอาไปซ่อนในหายฝังดินเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่
แต่ในหายไม่ได้มีแค่ทอง มีระเบิดด้วยค่ะ มีระเบิดอยู่ลูกหนึ่งครับ อืม
ตอนนี้มีทั้งหมดห้าคน

ตรงจุดนี้เราพบอะไรบ้างครับผม
คนร้ายได้เอาทองมาใส่ไว้ในหาย

ก็ได้เก็บมาเรียบร้อยแล้ว

เพื่อตรวจเปรียบเทียบ ทีนี้ค่ะจากการตรวจ
ในสวนยางพารานะคะ แม่ของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุไปกับตำรวจด้วย
ครับแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาเพราะแม่บอกว่า
ไม่รู้เรื่องเลยว่าลูกไปก่อเหตุแบบนี้ตำรวจบอกนะคะว่าคนร้ายสองคนที่ลงมือก่อเหตุในร้านทองอะค่ะ
คือนายชัยมงคลใจบุญอุปถัมภ์และนายเรืองศักดิ์พันธอง
เป็นอดีตทหาร หลังก่อเหตุเอาทองไปทั้งหมดน้ำหนักสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาท
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปขึ้นรถกระบะที่เพื่อนจอดรถแล้วก็หนีเข้าพื้นที่ไปที่ชายภูมิเนี่ย
เขาทำงานกันเป็นช่วงก็คือร่วมกันเป็นขบวนการ
ช่วงเช้าหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการเอาทองไปขายเพื่อจะเอาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการหลบหนี
ส่วนทองบางส่วนฝังดินไว้อย่างที่เล่าให้ฟังในสวนยางของนายชัยมงคล
จากนั้นนายสุพศเพชรรังศรีนายไพรวันสองคนนี้ขับรถ
นำคนร้ายสองคนไปส่งที่ริมแม่น้ำโขงในพื้นที่ศรีเชียงใหม่จังหวัดน้องคาย
เพื่อหนีข้ามฝั่งไปสปลาวอืมแล้วทั้งสองคนก็ขับรถย้อนกลับมา
ก็เลยถูกจับไงฮะ ถูกจับที่แยกวิทยาลัยสันติพลทางเลี่ยงเมืองอุดรธานี
แสดงว่าสองคนที่เข้าไปในร้านเนี่ยอันนี้หนีไปก่อนแล้ว
ใช่ยังจับไม่ได้ค่ะพวกนี้คงฝังดินเอาไว้กะว่าอ่า
ถ้าไม่ถูกจับเราก็ย้อนกลับมาเอา ค่ะถ้าถูกจับ
พอออกมาจากคุกก็ย้อนกลับไปเอา ก็มาขุดดินแล้วก็เอา
ทองที่อยู่ในหายค่ะนี่แสบจริงจริงนะคะครับ